ไหนก็ไหนแล้วต่อกันอีกข่าวให้มันร้าวหัวใจกันไปเลยละกันนะคะ
สำหรับหนุ่มเจมส์จินั่นเองค่ะเจอกี่ทีกี่ทีเนี่ย
ขนาดพี่แจ๊คนะคุณผู้ชมเป็นนักข่าวตัวแม่อยู่ยงวงการบันเทิง
ยี่สิบ ปีเอาจริงถามเจมส์จิเรื่องมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือเปล่า
เจมส์จิไม่เคยตอบเอาให้เราต้องไปเห็นกันเองนี่แหละ
เรื่องหัวใจมีแฟนแล้วหรือยัง
เขาก็ตอบมาแบบนี้ค่ะว่า

เห็นตรงกันว่าณจุดนี้นั้นอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
เอาถามว่ามีแฟนไหมมีมีคนคุยอยู่
แต่ไม่ขอประกาศนะคะเพราะว่าเขาเป็นสาวนอกวงการ
แล้วก็บอกเหมือนกันว่าจะไปไหนมาไหน
ต่อจากนี้ก็ไม่ได้คิดจะปิดบังอะไรนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีใครเจอหรือว่าเป็นปาปารัสซี่แอบถ่าย

ส่วนระดับความสัมพันธ์หวานกันจนเรียกว่าแฟนแล้วหรือเปล่า

เคลียร์ข่าวกับจีน่าด้วยนะว่าไม่ใช่เอาไปฟังเลยค่ะ
ก็ไม่ได้ถึงกับเปิดเผยความลับอะไรหรอกครับ

ไม่ใช่ครับเป็นคนนอกวงการครับ

แต่ว่าในเรื่องเปิดตัวแบบเป็นจริงเป็นจังหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
ก็ได้คุยอะไรกันหมดแล้ว
ก็คือไม่ได้สะดวกที่จะแบบว่าจะเปิดอะไรขนาดนั้นครับ

เรียกแฟนได้ยังคะเจมส์ตอนนี้

เขามีโอกาสเจอครอบครัวยัง

ใจสลายว่าเขาเรียกว่าแฟนกันแล้ว
หลายคนก็ถามนะคะดิฉันชอบกระทู้ในพันทิพย์มาก

รู้อย่างนี้นะเอาจริงตัดผมสั้นดีกว่าถ้ารู้ว่าหนุ่มเจมส์จิเขาจะชอบสาวผมบ๊อบ ชอบผม เป็นอารมณ์แบบบ๊อบ หน้าอารมณ์แบบตัว
แพรวคณิตกุลแต่อวบเหมือนลุลาดิฉันก็แบบเห็นแวบเดียวนาง
ยกมือไหว้แล้วนางก็ไปเลย แต่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเขาละค่ะ แต่ว่าเราแค่เป็นนักข่าวก็เลยมาเล่าให้ฟัง ไว้ไว้เขาพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็
เปิดตัวเองนะคะแต่ว่าพี่ก็อยากดูแล
ค่ะนะคะเป็นเพื่อนกันมานานด้วยค่ะ